คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ฉะเชิงเซานะคะ
คือทีมข่าวของเราบอกว่าตอนแรกดูเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุทั่วไป
แต่มันไม่ใช่เพราะว่ามีรถไปเกี่ยวสายไฟแรงสูงด้วย
มันเลยทำให้เกิดระเบิดขึ้นนะคะเป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
คือตัวพ่วงเนี่ยหลุดไปชนเสาไฟที่ถนนบางนาตราด
ช่องคู่ขนานขาเข้านะคะในพื้นที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุแต่สุดท้ายมันยิ่งกว่านั้น
เพราะมันโอ้โหไฟท่วมเลยเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ค่ะ
นี่นะคะไฟลุกท่วมแบบนี้เลยนะคะด้วยความที่มันเป็นอุบัติเหตุ
แล้วทำให้สายไฟฟ้าแรงสูงที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยถูกเกี่ยวจนขาด
แล้วไปติดอยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์ของรถแล้วมันช็อตมันก็เลยระเบิดไฟลุกแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยนะคะ
ประจำจังหวัดฉะเชิงเซาอยู่ใกล้กับตรงนั้น
นะคะนี่ค่ะทีมข่าวของเราก็บาดเจ็บด้วยนะคะ
บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ก็ได้รับบาดเจ็บด้วย

ใช่ค่ะแล้วมันก็จะมีแบบระเบิดรอบสองรอบสามขึ้นมา

รอจากการตรวจสอบมันคืออะไร ใช่ใช่ใช่